เหลือเกินเดิมอยู่ดีนะบ้านกลับมาหลังคารั่วน้ำไหลลงมากลางบ้านครับคุณผู้ชมครับอ้าวเธอไปทำอะไรกับ
บ้านเปล่าเปล่าเปล่าเธอไม่ได้ทำแต่ว่าเพื่อนบ้านน่ะซ่อมแซมต่อเติมบ้าน แล้วบ้านเธอเป็นแบบนี้เลย
นี่ ไหลโจ๊กเลยคุณวราพร เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ ค่ะ
Return Part สาม ฮะ ฝ้าก็ถล่ม นี่ ฝ้าถล่มลงมา ค่ะ
น้ำมันคงมาเต็มที่แล้วล่ะ เนี่ยครับบอกว่าเจองานหยาบ
เจอช่างช่วยไม่รับผิดชอบครับต่อต่อต่องานซ่อมแซมนะฮะ
ฝากเป็นกระบอกเสียงให้หน่อยค่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนบ้านนะครับ
จ้างช่างมาซ่อมหลังคา เพราะมีน้ำหยดจากหลังคานะครับ
เนื่องจากเป็นหน้าฝนต่อมาเนี่ยนะครับ ช่างก็บอก
เดี๋ยวจะมาแก้ไขให้เจ้าของบ้านชื่อนางสาวพาริสา
อยู่บ้านเลขที่หนึ่งห้าเก้าทับสามเก้านะครับหมู่สองตะบนหนองตำลึงอำเภอพานทอง
จังหวัดชนบุรีโทรนะฮะติดต่อช่างคือถ้าช่างยอมรับผิด
แล้วช่างแจ้งว่าจะแก้ไขให้นะครับเธอจะจบแต่เบื้องต้นมาแก้ไขให้
แต่ทำให้หลังคาเนี่ยเสียหายชำรุดอีกหลายแผ่นทำฝ้าถล่มลงมา
ก็เลยนะครับมาแจ้งตำรวจสพพานทองเอาไว้ตำรวจรับเรื่องแล้วนะ
แล้วก็ประสานงานให้ ช่างก็รับปากอีกนะบอกจะแก้ไขอีกนะครับ
ยังไงก็ตามเธอบอกว่าเธอขอความเป็นธรรมด้วยมาโพสต์ลักษณะนี้
ล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวไปเจอกับผู้เสียหายคือ
นางสาวพาริสาละอชัยกุลอายุสี่สิบปี
ลงมากี่แผ่นนะฝ้านะครับฝ้าถล่มลงมาครับ
มีรูรั่วมีน้ำไหลลงมาที่พื้นต้องเอาถังเอากระมังเนี่ย

ไปอะค่ะพี่มันมันก็เริ่มไม่จบ
จากงานจากงานที่แบบมีหลังคามีหลังคาแผ่นหนึ่งที่เทน้ำเข้ามาในบ้านหนูอะ
หลังคาของหนูก็เริ่มแตกเริ่มพัง
น้ำก็เริ่มลงอะไรอย่างเงี้ยส่วน

มันก็โค้มลงไปแต่ว่าเสียงมันดังมาก
หนูตัดสินใจไม่คุยโทรหาตำรวจเลยเพราะว่าหนูอยู่กับลูกแค่สองคน
ก็เป็นห่วงความปลอดภัยของหนูด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ อยากให้มารับผิดชอบ
หรือว่าให้ติดต่อมาว่าเออยังไงก็พูดคุยกันนะคะ หายไปแบบนี้ก็มัน มันไม่ใช่วิธีที่ ถูกต้องเนาะ
คือทั้งหมดทั้งมวลที่เอาเรื่องมาโพสต์นะฮะที่ท่านเอาเรื่องมาโพสต์
เพราะว่าติดต่อช่างไม่ได้ ช่างรับปากไปแล้วนะว่าจะมาซ่อม
เตรียมจะเข้าแจ้งความสพพานทองแล้วนะแต่ถ้าช่างติดต่อกลับมานะ
จะไม่เอาเรื่องแล้วมาซ่อมบ้านให้เหมือนเดิมแล้วก็แล้วกันนะครับ ค่ะ
บานปลายเลยนะคะช่างช่วยติดต่อกลับมาด้วยค่ะ ฮะ